สัญญาณที่ดีมาแล้ว

เขามอบของขวัญให้ประชาชนในเทศกาลส่งท้ายปีเก่า

มีอะไรกันบ้างมาฟังดูนะครับ
มีรายงานว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ

เป็นของขวัญปีใหม่พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกให้ประชาชน
เริ่มที่ช็อปดีมีคืนครับตั้งแต่จดนะจดนะเผื่อใครจะซื้อของนะ
มกราคมถึงสิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
ให้ผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหักลดหย่อนภาษีครับ
ทั้งค่าซื้อสินค้าบริการที่จ่ายไม่เกิน สี่หมื่น บาทครับ
แต่อย่างนี้ฮะไม่รวมสินค้าสิบประเภทเช่นอะไรเช่นอะไรบ้าง
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปซื้อยานพานะไม่ได้
ซื้อสิ่งพิมพ์สื่อสิ่งพิมพ์ไม่ได้
ซื้อค่าจ่ายค่าสาธารณูปโภคไม่ได้
แต่เชื่อว่าจะมีเม็ดเงินหมุนเวียนกว่า ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับ
คุณผู้ชมครับมาตรการลดภาษีกระหน่ำแบบนี้
ยังมีการลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยอัตราร้อยละสิบห้า
ลดค่าธรรมเนียมจดสิทธิและนิติกรรมที่อยู่อาศัยปี สองพันห้าร้อย
เหลือร้อยละหนึ่งนะฮะ
ลดภาษีสรรพสามิตสำหรับอากาศยานตั้งแต่หนึ่งมกราคม
ถึงสามสิบมิถุนายนสองพันหกสิบหกครึ่งปีเลย

ยกเว้นค่าธรรมเนียมยาสูบและไพ่
ตามพรบภาษีสรรพสามิตรครับ
ส่วนสถาบันการเงินมีโครงการของขวัญนะฮะ

ทกศทกศใครเป็นลูกหนี้ทกศ.
มีโครงการลดดอกเบี้ยแก้หนี้ภาคครัวเรือน
แล้วก็บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม
หรือบศย ยกเว้นค่าดำเนินการ
ส่วนกระทรวงการคลังคุณผู้ชมมีของขวัญเหมือนกันห้าโครงการ
เอาตัวอย่างไปก่อน ตัวอย่างก็คือ
มาตรการช่วยเหลือผู้กู้ยืมเงินกยศครับ
แล้วก็โครงการสนับสนุนตลาดทุนลดภาระ
ผู้ประกอบธุรกิจจากสำนักงานกลตครับ

นี่ก็เป็นของขวัญปีใหม่จากที่ประชุมครม.ในวัน นี้นะคะ ฮะ